คุณผู้ชมคะไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ

มั่วสมกินเหล้าเสพยาอยู่ในป่าช้าในสุสาน
ตำรวจตอนลงพื้นที่ก็กล้ากลัวเหมือนกันนะ
คือวัยรุ่นคงเมาจนลืมกลัวผีกันไปเลย

แล้วก็เจอจริงโอ้โหคุณแล้วอายุอะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดปี

นี่ค่ะเจ้าหน้าที่บอกต้องใช้ความระมัดระวังตัว
เพื่อความปลอดภัยด้วยเพราะว่ามืดก็มืด
แต่กลุ่มวัยรุ่นเองก็ไหวตัวทันเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าไปหลบอยู่ในกลุ่มมุมมืดต่าง
กลุ่มก็ชิ่งหนีไปก่อนได้ซิ่งมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
แต่ที่ควบคุมตัวได้มีสี่คนนะคะอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบแปด ปี

เรื่องต้นที่ตรวจสอบมีอุปกรณ์เสพยาเสพติด
แล้วก็มีเศษยาบ้าติดอยู่ในอุปกรณ์ด้วย
สอบสวนเยาวชนชายสองคนยอมรับสารภาพว่า

ก็มีการเชิญผู้ปกครองของเยาวชนมารับทราบพฤติกรรมแล้ว
แล้วก็บันทึกเอาไว้เป็นหลักฐานที่ที่ทำการกำนันตำบลสูงเม่นนะคะ
ก็จะต้องมีการดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปแหละ
ต้องขยายผลด้วยว่าเด็กวัยแค่นี้สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดไปซื้อยามาจากไหนกัน
นะคะแล้วก็ไปมั่วสุมกันแบบนี้นะคะ
ไม่กลัวผีไม่กลัวโควิดสิบเก้าไม่กลัวอะไรเลยไม่กลัวผิดกฎหมายด้วย